วันลอยกระทงชั่วหลายคนก็ตั้งตารอคอยแหละ
เทศกาลที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากนะคะของไทย
จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละพื้นที่กันหน่อยดีกว่า
ที่แรกดิฉันภูมิใจนำเสนอจริงจังหวัดสุโขทัย
ต้องบอกว่าตอนนี้ไฟพระเริกแล้วก็พระประทีพระราชทาน
อันเชิญถึงจังหวัดสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
พระบรมวงศานุวงศ์รวม สิบเอ็ด พระองค์ ได้พระราชทานไฟพระฤกษ์
และพระประทีพร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัย

และในช่วงเช้าวันนี้ทางเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี
ก็จะอันเชิญขบวนไฟพระเริกและพระประทีพระราชทาน

ให้ประชาชนเขาได้ชื่นชมความสวยงามของพระประทีพค่ะ
จากนั้นก็จะนำลงลอยเป็นปฐมเริก
ณสระน้ำวัดสะศรีตระพังตะกวน
ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าค่ำวันนี้สวยงามมากเลย
จัดกิจกรรมจุดผางประทีบเป็นการสืบสารประเพณียี่เป็ง
แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชารวมทั้งบูชาศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะไปร่วมกิจกรรมจุดผางประทีปสว่างสวายไปทั่วบริเวณนะครับ
นี่หลายคนก็ชอบนะบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ขยับลงมาหน่อยนะคะที่ชุมชนบ้านแม่ตำท่าวังควายในตำบลแม่ตำอำเภอเมืองพะเยา
เขาก็จัดงานสืบสารประเพณีวันลอยกระทงค่ะ
เขาจัดรถคุณ รถแห่เป็นรูปเรือแล้วก็รูปกระทง

น่ารักกว่ากระทงเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ
เพราะว่าเป็นเด็กนะคะนั่งอยู่ประจำขบวนแล้วก็แห่ไปตามถนนในตำบลค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ร่วมขบวนแห่อย่างสนุกสนานตลอดทั้งเส้นทางเลย
โดยชาวบ้านชุมชนบ้านแม่ต่ำท่าวังควายเนี่ยเขาจัดงานลอยกระทงฮักสายน้ำและสิ่งแวดล้อม
บริเวณลำน้ำแม่ตำเพื่อจะได้เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงให้คนรุ่นหลัง
ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น แล้วก็แน่นอนตามความเชื่อนะคะ
เป็นการลอยเคราะห์สิ่งไม่ดีออกจากตัวไปและเป็นการขอขมาพระแม่คงคาด้วย
อีกหนึ่งจุดที่วัดราชเจริญสัทธาธรรมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็จัดพื้นที่รอบพระอุโบสถเป็นที่ลอยกระทงสืบสารประเพณีที่ดีงาม
ก็มีการสูบน้ำเข้าไปที่บริเวณรอบพระอุโบสถด้วย
ตกแต่งเป็นน้ำผู้น้ำตกจำลองประดับต้นไม้ดอกไม้หลากหลายสีสัน
นี่อย่างที่เห็นแบบนี้นะครับก็พร้อมกับระดับไฟเป็นแสงสีสวยงาม
แล้วก็เป็นการเขาสร้างสะพานบุญขึ้นมาเป็นสะพานให้ประชาชนเนี่ยเดินเข้าไปในพระอุโบสถ
ไปกราบพระประธานแล้วก็พระสารีริกฐาตุและพระพุทธรูปหนึ่งร้อยแปดองค์ขอให้
โดยทางวัดได้จัดลอยกระทงรอบโบสถ์มาเป็นปีที่สิบแปดแล้ว
เนื่องจากว่าวัดไกลจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ก็จึงคิดว่าสูบน้ำมาใส่รอบโบสถ์ดีกว่า

จะได้ไม่ต้องออกไปลอยกระทงไหนที่ไกล
ที่นี่ก็จัดประเพณีลอยกระทงเหมือนกัน

แล้วก็มีช้างของวังช้างร่วมขบวนแห่ด้วย
ชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดี

แล้วก็นำกระทงขนาดใหญ่มาลอยที่สระน้ำ

อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็เป็นความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนเลยคุณดูสิ
จะมีสักกี่ครั้งที่เขาจะได้ใส่ชุดไทย

จองตัวมาเนี่ยบุ๊กวันเวลาเลยว่า
จะต้องมาช่วงนี้มาเมืองไทยในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี่แหละ
เพราะว่าอยากที่จะมาร่วมเทศกาลของเรา